หลายคนยังคงสงสัยเรื่องของน้องเอิร์ทนะคะ
นายนวพลมาสช่วงอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ชาวมหาสารคามที่มาฝึกงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่สิบสองเมษายน
กลับมาอีกทีสิบเจ็ดเมษายนสภาพอิดโรย
แล้วก็ที่คอมีร่องรอยเหมือนกับถูกเชือกรัดนะคะ
น้องเอิร์ทเนี่ยบอกว่าขึ้นรถเมย์
หูฟังเผลอหลับไป
รู้สึกตัวอีกทีช่วงบ่ายสิบสามเมษายน
โผล่นู่นกลางป่าหัวหินประจวบคิริขัน
ประทังชีวิตด้วยการปีนต้นมะพร้าว

มีคนแถวนั้นช่วยเหลือให้เงินนั่งรถไฟกลับมา
แต่ว่าเรื่องราวต่างมันดูมีหลายอย่างที่เอ๊ะมันจริงเหรอ
โดยเฉพาะไปเจอโทรศัพท์มือถือของน้องเอิร์ท
ตกอยู่ซอยปรีดีพนมยง
แล้วก็มีชายชุดดำทำโทรศัพท์ตก

แล้วมันมาโป๊ะตรงที่ชายชุดดำคนนี้
มันมีภาพว่าพอดูหน้าใกล้ๆจริงๆมันมันเหมือนน้องเอิร์ธอะสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ เนี่ยฮะมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ปรากฏออกมาหมดแล้ว ใช่ค่ะแล้วเพจบิ๊กเรียนเขาตามเรื่องนี้อยู่
เมื่อวานในเพจบิ๊กเรียนเขาบอกว่าแม่ของน้องเอิร์ทยอมรับแล้วว่าลูกชายกุเรื่อง
เพราะน้อยใจพ่อแม่ที่ไม่ให้ความรักกับตัวเองจึงทำร้ายขีดขวนนอนบ้านร้างทรมานตัวเองให้ยุงกัดสร้างเรื่อง
เพื่อเรียกร้องความสนใจ แล้ววันนี้เพจบิ๊กเรียนก็บอกว่าเหมือนกับว่าแม่ของน้องอยากจะขอพิสูจน์ความจริงก่อน
เดี๋ยวขอพิสูจน์ก่อนตอนนี้น้องเอิร์ทเศร้ามาก
ถ้าความจริงว่าน้องเอิร์ทโกหกเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาขอโทษสังคม
แต่ว่าทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องเอิร์ท
จังหวัดมหาสารคามนะคะไปถามเรื่องนี้นะคะ
น้องเอิร์ทก็ยืนยันว่ามันเป็นความจริงอะค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธว่าชายชุดดำไม่ใช่ตัวเองอะค่ะ

ใช่ค่ะยังยืนยันแบบนั้นบอกว่าพร้อมพิสูจน์ความจริงทุกอย่าง
แม่ของน้องเอิร์ทบอกว่าหลังจากตำรวจเอาภาพชายชุดดำมาให้ดู
แม่ก็ยอมรับว่าก็คล้ายเอิร์ทมากจริง
นี่คือแม่ไงใช่ไหมแม่เห็นลูกตัวเองอะ
แม่ก็ถามลูกเอิร์ทก็บอกว่าไม่ใช่เอิร์ธ
แล้วลูกก็บอกแม่ว่าจำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะครับ
เอิร์ทยังยืนยันกับแม่ว่าไปหัวหินจริง
พาไปชี้ได้หมดเลยนะจุดไหนที่หลงทางจุดไหนที่นอน
ใครมาช่วยเหลือเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ความเป็นแม่เนาะ
เดี๋ยวขอพิสูจน์ความจริงตามที่ลูกบอกก่อน
เพราะว่าแม่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือเชื่อลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไง
ก็เห็นว่าลูกมีแผลสภาพอิดโรย
ถ้าพิสูจน์แล้วลูกโกหกแม่พร้อมจะออกมาขอโทษสังคม
แต่ว่าณตอนนี้ขอให้โอกาสลูกชายก่อนได้ไหม
ถ้าไม่เขาเอารูปมาให้ดูก็บอกว่าคล้าย
เขาก็เลยบอกว่าให้ยืนยันว่าใช่น้องหรือเปล่า

เขาก็เลยบอกว่าจะขอโอกาสจากสังคมให้น้องหรือเปล่า
แม่ก็เลยว่าถ้าได้ก็แม่ก็จะขอเพื่อลูกนะคะ
ถ้าไม่เป็นความจริงยังไงก็จะขอโทษผ่านสื่อ

เรื่องมันมามีกรณีให้เทียบเคียงเกิดขึ้นก็คือนี่แหละครับ
ซอยปรีดีพนมยงสี่สิบหกที่ว่า แหมไปทำโทรศัพท์ตกตรงนี้พอดี
ใช่ไหมแม่ก็โทรเข้ามาแล้วคนเก็บได้ก็โทรก็เลยรู้เรื่องกันพอดีเนี่ยนะครับ
ส่วนพ่อของน้องเอิร์ทบอกว่าหลังจากที่เอิร์ทที่หายไปแล้วกลับมาเนี่ยนะ
แล้วมาอยู่บ้านที่มหาสรคามทำพิธีบายสีสู่ขวัญอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ก็มีอาการเงียบซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเลย
เห็นชัดเลยว่าลูกชายเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เครียด
สำหรับครอบครัวพ่อบอกว่าพร้อมยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
หากพบว่าเรื่องทั้งหมดที่เอิร์ทบอกมาไม่เป็นความจริงก็ไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวก็จะพาน้องเอิร์ท ไปบำบัดรักษาอาการทางจิตใจไปเยียวยากัน
และวิงวอนขอสังคมว่าอย่ากดดันเพราะว่าพ่อเองก็รู้สึกผิดที่ปล่อยให้ลูกเรียกร้องความสนใจถึงขั้นนี้จนเดือดร้อนกันไปหมด
ส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า ถ้าที่สุดแล้ว เรื่องทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่เอิร์ธปั้นขึ้นมาหลอกลวงจริงๆเนี่ย
มันจะผิดอะไรยังไงไหม ตำรวจสอนอคลองตันบอกว่าที่คลองตันก็ไม่ได้มีคดีอะไรนะ
เป็นเพียงแค่การตามหาความจริงว่าชายชุดดำคนนี้มันไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเอิร์ธ
เขาก็ส่งคลิปภาพกล้องวงจรปิดชายชุดดำไปสอนอดินแดง
เพราะว่าได้โทรศัพท์เอิร์ธมาระหว่างที่หายตัวไปส่วนสอนอดินแดงบอกว่าไม่ได้มีการแจ้งความอะไรไว้
เรื่องการหายตัวไปมอมยารูดทรัพย์ไปโผล่หัวหินถูกทำร้ายเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่มีคดี
ค่ะไม่ได้แจ้งความเรื่องของการถูกทำร้ายแต่แจ้งความเรื่องคนหายตามหาน้องเอิร์ทตอนแรกมี
ซึ่งตอนนี้เจอแล้ว ถ้าจะเป็นการโกหกปั้นเรื่องเท็จก็คือโกหกสังคม โกหกพ่อแม่โกหกใครก็แล้วแต่ ใช่ ค่ะ
แต่ไม่ได้โกหกตำรวจทางคดีคือ ก็ไม่ได้โกหกทางคดีอะไรก็ไม่มีไง ไม่ได้แจ้งความเท็จ ใช่
แต่ ในเรื่องทางสังคมเนี่ยอันนี้มันจะหนักหนาสาหัสสำหรับเอิร์ธมาก